คุณผู้ชมค่ะพูดถึงแต้วใช่ไหมพูดถึงเพื่อนในแก๊งเขาบ้างดีกว่า
คุณแมทพิรณีคุณผู้ชมค่ะมีคนเขาแบบสงสัยเหลือเกิน
ความสัมพันธ์ของแมทแล้วก็คุณสงการไม่ใช่อะไรค่ะ
ในเพจเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ยนะเขาออกมาโพสต์บอกว่า
ซึ่งทางเพจค่ะก็ได้ตอบกลับไปว่า
เขาไม่ได้ตามแต่แรกแต่แรกหรือเปล่า
ซึ่งชาวเน็ตดังกล่าวนะคะก็ยังตอบกลับมาอีกนะคะว่า
ตาม ห้าห้าห้า แบบนี้นะคะ
บอยค่ะก็เลยตอบกลับอีกครั้งนะคะว่า
คู่นี้เขารักกันดีจากคอนเฟิร์ม
อ่านะคะได้คำตอบแบบนี้ค่ะ
หลายคนก็โอ้โล่งอกแล้วก็ชัดเจนกันไปนะคะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐค่ะก็ได้ไปตามเช็คเลยนะว่าจริงหรือเปล่า
ซึ่งก็ได้เป็นดังที่เพจดังกล่าวนั้นออกมาบอกค่ะ
แต่ยังไงก็คงต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวนะคะ

แหมชาวเน็ตจ๋าที่สงสัยจังนะคะ

สรุปนะจ๊ะสงการเนี่ยฟอร์แมทนะคะ
แต่ว่าแมทเนี่ยไม่ได้ฟอร์สงการอะไรประมาณอย่างนี้